คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้น่ากลัวเหลือเกิน
นักธุรกิจชาววานูอาตูมาอยู่ที่เมืองไทยนะฮะ
เจอคนร้ายสามคนเป็นชาวจีน

ชิปเบนส์ป้ายแดงคันนี้อยู่ดีนี่เห็นไหม
วิ่งมาปุ๊บจับเลยกระชากเลย

เปิดประตูหลังฝั่งซ้าย
เอาตัวขึ้นผลักเข้าไป

ผู้เสียหายที่เป็นนักธุรกิจชาวต่างชาติคนนี้เนี่ย
ดิ้นหนีออกมาออกประตูหลังฝั่งขวาเลยนะ
เดี๋ยวดูนะฮะตอนที่ปุกปักปุกปักกันอยู่ท้ายรถเนี่ย
สุดท้ายเนี่ยรถจะออกจะออกนี่เขาออกมาทางนี้
แต่นี่คนร้ายก็มาจับยัดเข้าไปในรถอีก
นู่นฮะมีเหมือนกับแม่บงแม่บ้านของอาคารที่พักเนี่ย

สุดท้ายเอาเขาขึ้นรถจนได้นะครับ
แล้วขับรถออกไป เพื่อจะรีดทรัพย์

พอเข้ามาที่รถเนี่ยสองคนเข้าประกบกระชากตัว
อีกคนนึงขับรถมารอรับเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสองกว่า
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมา
ในซอยพระรามเก้าซอยสิบสามนะครับท่านผู้ชมครับ

ถามว่าเกิดอะไรขึ้นอีกนะ
คนร้ายเนี่ยได้ตัวผู้เสียหายไปนะครับ
แล้วไปบังคับให้โอนเงินให้นะฮะ

คือผู้เสียหายเนี่ยบอกว่าคนร้ายเป็นชาวจีนสามคน

ไม่รู้ว่ารู้ได้ยังไงว่าคือเขาคือนักธุรกิจ
ชาววานูอาตู ที่ร่ำรวยนั่นแหละนะ
เขามาหาแฟนสาวที่อพาร์ทเมนต์แห่งนี้

เนี่ยผู้ชายคนจีนสามคนไม่รู้จักมาก่อน
ลากตัวขึ้นรถขับรถออกไปได้เนี่ย
บังคับให้เขาโอนเงินให้สิบล้านบาทเป็นเงินไทย

กระโชกกระชากกอดรัดฟัดเหวี่ยงเนี่ย

มันก็เลยไม่มีโทรศัพท์จะโอนเงินให้ ค่ะ
แต่คนร้ายบังคับถอดนาฬิกาเข้าไปนะฮะ
ต้องรู้จักทุกคนต้องรู้จักค่ะ

ผู้เสียหายเขาบอกราคายี่สิบห้าล้านบาท
ใช่ค่ะพี่อุ๋ยแพงกว่านี้ยังมีเลยค่ะ

แล้วเอากุญแจรถเบนส์เข้าไปด้วย อืม
นี่ฮะแล้วก็ปล่อยเขาทิ้งเอาไว้ที่ซอยวัดลาดประดุกสาม
ในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี

ก็เลยเรียกแท็กซี่ให้มาส่งแถวห้วยขวาง

ก็คือสอนอวังทองหลาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะฮะ
วันนี้ยี่สิบแปดใช่ไหม

กำลังจะขึ้นเครื่องบินที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะครับ
ตำรวจสอนอวังทองหลาง

ไปคุมตัวไว้ได้พอดีนะครับ
แล้วก็เอาตัวมาสอบสวนดำเนินคดี

ก็เลยต้องจัดมาให้ตามตามสิทธิ์นะครับ

รถยนต์ฟอร์จูเนอร์ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจยึดได้นะครับ

จากบริษัทเช่ารถแห่งหนึ่งนะ

อยู่แถวถนนร่มกล้าวนะครับ

ราคายี่สิบห้าล้านบาท โอ้โห ค่ะ

ก็ตอนคุณโอ้โหกอดรัดฟัดเหวี่ยงผมกระชาก
ผมโทรศัพท์ตกอยู่ที่พื้นเลยเอานา
ฬิกาไปก็ถูกแจ้งข้อหาไปนะฮะร่วมกันปล้นทรัพย์นะครับ